ประจำชาติก็เหมือนเดิมครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเขาก็เต็มที่
การแล้วก็มีชุดที่น้ำหนักถึงประมาณห้าสิบกิโลกรัม
ไปทางอเมริกาใต้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวคนอเมริกาใต้ก็จะได้ชมด้วยครับ
ประจำชาติไม่ค่อยฮือหาหรอกครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่
ก็ถูกควบคุมในระดับหนึ่งนะฮะเรื่องโป๊คงไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จะเอาอะไรดีของเขาเนี่ยมาจัดการให้กลายเป็นชุดนำเสนอให้ได้
อันนี้ขึ้นอยู่กับความมีครีเอทีฟของใครของมัน ใหญ่สุดห้าสิบโลเหรอครับ
ประมาณเห็นห้าสิบกิโลสี่สิบ สามสิบเนี่ยเยอะครับสามสิบไปเยอะ
บางคนก็ขนวัดมาทั้งวัดเลยฮะ ก็เดี๋ยวก็ให้เราช่วยช่วยกันไหว้
เวทีรับไหวครับปีนี้ขยายเวทีขึ้นแล้วก็มีเทคนิคใหม่
เดี๋ยวลองดูลองดูเพราะว่าก็จ่ายเงินเพิ่มไปอีกเยอะ
สำหรับพื้นเวทีแล้วก็ด้านบนเพดานทำอะไรแปลก
ยังไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวจะต้องว้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้
คำนี้หมายถึงเรื่องนี้
ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าทำผิดแล้ว

ถ้าเป็นลูกค้าเข้ามาที่ร้าน

เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเขาใจเราเมื่อเมื่อคิดว่ามันพอสมพอควร

เพราะว่าเอาจริงถ้าถามผมว่าผิดไหม
ผมพูดตรงนี้คนก็จะด่าผมอีก

เหมือนคุณกำลังอยู่บริษัทเครื่องดื่ม

แล้วคุณก็ต้องแข่งขันกับอีกยี่ห้อหนึ่ง
แล้วคุณจะให้ไปรู้สึกอะไรมากมายกับยี่ห้อหนึ่ง

หรือเขาจะโพสต์กับใครก็แล้วแต่
เพราะว่าแน่นอนครับการแข่งขัน
แต่เรื่องนี้มันเกิดมาจาก
เป็นคนทำรูปนี้ครั้งแรก

และก่อนที่มีคนจะมาแท็กให้กับน้องเขาว่า

มันเป็นคนที่นับสิบนับร้อยอะ
แล้วคนเหล่านั้นได้ออกมาขอโทษไหมครับ

แล้วก็ต่อไปนี้ทุกอย่างต้องกลับมาขอโทษด้วย

เวทีชั้นต่ำเวทีบ้านนอกเวทีกระโหลกกะลา

ผมไม่ได้เอาเรื่องนะครับผมก็เบื่อ
นะฮะแต่ว่ารูปหนึ่งรูปที่น้องไม่ได้โพสต์ ที่น้องไม่ได้คอมเมนต์
ที่น้องไม่ได้บอกว่าดีเลวชั่วผอมอ้วน
เพราะว่าคนมันกำลังส่งมาไม่ใช่น้องคนเดียว

จะส่งแท็กน้องก็จะแท็กรูดเลย

เหตุการณ์นี้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้น จะไม่มีใครมาด่าโกโก้เลยว่า เอาคาร่า เอาเอามาขึ้นคู่กันทำไม เพราะคาร่ายังกระตุ่ม แล้วคาเทรน่าสวยแบบมีมีหุ่นที่ดี เพราะฉะนั้นความผิดไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำ ความผิดความผิดเกิดขึ้นจากการแบ่งอุดมคติ นะฮะเพราะฉะนั้นลองคิดดูนะ ถ้าเรากลับชื่อกันกับหุ่นกัน จะมาล้อ
องเรียนไม่ให้เราออกมาขอโทษ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณร้องเรียนเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณอยากให้ร้องเรียนเพื่ออะไร แต่คุณอยากจะ protect คำว่า protect คือ protect ผู้ชนะ Miss Universe ผมเข้าใจได้นะ ผมเข้าใจได้ เพราะว่าคุณชอบ Miss Universe คุณก็ชอบ แต่คุณจะมาบังคับเราให้ถึงขนาดจะต้องมาขอโทษ ก็น้องก็ขอโทษไปตั้งไม่รู้กี่ครั้งในอินสตาแกรมแล้วน้องก็ลบ
ต่อให้เขามีนางงามหรือทำอะไรเขาก็รักพวกเขาไว้ก่อน
นี่คือข้อดี เพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์กับผมมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ย
เป็นเวทีที่ค่อนข้างที่จะมีคนนิยมมาแรง
ที่เขาจัดขึ้นมาเพราะฉะนั้นไม่ว่าทำอะไรก็เหมือนเดิม
แต่นั่นน่ะเขามีเวทีเป็นของตัวเอง แต่คนไทยไม่ได้มีเวทีเป็นของตัวเองนะ
แล้วคุณเองก็ยังต้องซื้อลิขสิทธิ์คนอื่นมาประกวด
เพราะว่าเราเองต้องมีเอกภาพเราต้องมีการสร้างแบรนด์และสร้างความเป็นชาตินิยมบ้าง

โยงจากเรื่องนี้มายังพี่ลูกเกด

เรื่องนี้คือผมเห็นว่ามันไม่ผิดเพราะเนื่องจากว่าทุกคนก็โพสต์
ถ้าทุกคนที่ว่าผิดทุกคนต้องออกมาโพสต์อย่าเป็นเฉพาะโกโก้นะฮะ
และที่สำคัญที่สุดคุณดูครับว่าเขาไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรือดี
แล้วหลายคนผู้ชนะหลังนี้ก็ไม่ได้เน้นความสวยนะเพราะผมเจอมาหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่าไม่สวยสวยตามแบบฉบับที่เขาต้องการ
เพราะฉะนั้นจบเถอะครับนะฮะเขาก็สวยของเขาเราก็สวยของเรา
คู่กันไม่แปลกหรอกครับและนี่คือปฐมบทแห่งการเปรียบเทียบ
นับจากนี้เป็นต้นไปเพราะในลาตินนิยมเราค่อนข้างสูงมาก
ในการที่จะแบบทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาต้องการอะไรและเขาไม่ต้องการอะไร

ตรงที่ว่า คือ ผมเองเนี่ยไม่อยากให้ใครเข้ามาก้าวไก่ นะครับ
ควรจะติดต่อผ่านผมหรือผ่านผู้จัดการกองคุณไฟล์สุภาพร
หรือติดต่อเลขากองเป็นเรื่องปกติ

เนื่องจากรู้จักกันก็อาจจะคุยกันได้ ไม่ไม่ว่ากันไม่ว่ากันครับ
แต่สิ่งที่คุยกันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทั้งสองคน
อย่าก้าวล่วงเวทีโดยเฉพาะคำพูดไม่กี่คำ
ผมมีความรู้สึกว่าจะรู้ได้ไงในใจผม
พี่นวัดไม่มีวันให้เธอชนะหรอก พี่นวัดเขาไม่เอาเธอหรอก
คืออันนี้ถือว่าก้าวล่วงในสิทธิ์ของผมสิ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีกับผม
เพราะว่าการพูดแบบนี้ เป็นการพูด คิดเองเออเอง
ซึ่งมันดันมาเกี่ยวข้องกับผมถ้าไม่พูดถึงผมผมจะไม่ว่า
แล้วหลังจากนั้นยังพูดว่าต่อให้เธอได้ลองหรือได้อะไรไป
เธอคิดเหรอว่าจะหางานได้จะมีงาน
ผมขอแค่นี้ครับผมขอแค่นี้นี่คือสิ่งที่พูด
นี่คือสิ่งที่พูดครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่พูด
และเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาพูดนะฮะแค่นี้ก่อน
ที่ได้ยิน อัดเทปมาจริงเหรอพี่ณวัฒน์อัดเทปมา
ไม่ทราบครับแต่ว่าพูดตามนี้ครับพูดตามนี้จริงครับ
ใครมาบอกพี่ณวัฒน์ อะฮะ ก็ยืนยันว่าเรามีหลักฐาน เพราะว่าในคำที่เราเขียนว่ามีหลักฐาน
ก็เอาอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยมันก็มีพยานเกินหนึ่งคนในการฟังครับ
เพราะว่าตอนโทรมามันก็ เที่ยงนะครับ มันก็มีปัญหาในการตกออกตกใจกันได้
แสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็ได้ยินมาจากอีกคนนึง อ่าพูดแบบอ่า ปัญหาคือพูดแบบนี้
ปัญหาคือพูดแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันก้าวล่วงผม
เพราะฉะนั้นอย่าก้าวล่วงผมจะเลือกใครไม่เลือกใคร
มันเป็นเวทีของผมและเป็นคณะกรรมการที่เหลือทั้งหมด
เพราะฉะนั้นอย่าจงได้บอกว่าเวทีนี้เขาจะเอาเธอหรือไม่เอาเธอ
และจงอย่าพูดว่าเวทีนี้จะให้งานเธอได้แบบเหมือนกับไม่ค่อยมีงานให้เธอ นะครับ
ตรงนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าคนที่เขาอยู่กันในวงการบันเทิงมานาน
เขาไม่เขาไม่กระแทกกันแบบนี้ซึ่งไม่ดีไม่เหมาะสม
จริงแล้วไม่เหมาะสมตั้งแต่การติดต่อมาแล้ว
ถ้าเป็นคนปกติก็อาจจะพอได้แต่เมื่อคุณรู้แล้วว่า มันมี มันมีมันมีการทับซ้อน
หรือเป็นการรบกวนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จริงตั้งแต่เริ่มต้นก็ไม่ควร
ไม่ควรจะโทรมาควรจะโทรมาบอกเราและปรึกษากันระหว่างผู้ใหญ่
นะอันนี้คือสิ่งที่ควรทำแต่ถามว่าถึงขนาดโกรธไหม
ก็ไม่โกรธหรอกครับแต่ผมก็มีสิทธิ์ที่จะพูดเรื่องของผม
คือต่อไปนี้ไม่ว่าใครจะติดต่อผู้เข้าประกวด
หรือติดต่องาน คนที่มีตำแหน่งแล้ว กรุณาติดต่อตามหลักเกณฑ์ปกติ
และเรื่องที่คุณคิดว่าคุณจะสามารถที่จะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ว่า
แต่เป็นเรื่องที่คุณพยายามที่จะทำให้มันเป็นสาธารณะ
มันไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่ผู้ใหญ่ครับ
เด็กไม่สามารถจะเรียกร้องให้ผู้ใหญ่พูดได้

เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้ว

น้อง คุณลูกเกดกับคณะเนี่ยเขาไม่เอาน้องหรอก
ถึงน้องได้ไปน้องก็ไม่มีงาน

ผมถามแค่นี้มันเจ็บไหม
เขาเจ็บผมก็เจ็บแต่เขาอาจจะไม่เจ็บก็ได้
เพราะว่าเขาชอบกระทำนะฮะ
แต่อย่าลืมนะครับเวลาที่คุณทำคน
คุณลองคิดดูว่าใครทำคุณแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร
คุณไม่ต้องคิดเป็นอย่างอื่นคุณกลับกันซะ
กลับกันซะว่าผมทำ ผมโทรไปหาเลย
เขาไม่เอาหรอกยังไงเขาก็ให้ลอง
เขาไม่ทางให้ชนะหรอก ผมเป็นหมาไหม
ที่ผมจะเป็นคนไปพูดแบบนี้ มันจะดีไหม
แล้วก็โอ้ยถึงได้ลองได้อะไรไปเขางานก็ไม่มีหรอก
เหมือนเวทีหางานไม่ได้แล้วเด็กเขาจะรู้สึกยังไง
แล้วมันจะถูกไหมมันจะถูกไหม
ผมไม่ตอบนะแต่สำหรับผมผมไม่เคยทำ
พี่ณวัฒน์ครับสรุปแล้วคือพี่ลูกเกดโทรมาหรือว่าน้องโทรไปหาพี่ลูกเกดก่อน
วันที่ผมรับทราบ ประมาณสิบนาทีคือโทรมาครับ

โทรมาครับผมไม่รู้ว่าโทรไปโทรมาแต่รู้ว่าโทรมาได้คุย

พี่นวัดได้ยินเสียงสดหรือจะเป็นเทปอัดครับ

ส่วนมากเป็นคนไทยแล้วก็เป็นไอเป็นไอดีปลอมอะครับ
แต่คนไทยเนี่ยค่อนข้างจะใหม่
จะบานปลายเป็นศึกสองเวทีที่ตีกันอย่างจริงจังตลอด เออ
กลัวไหมไม่กลัวแต่ถามว่ามันจะมันจะเป็นอย่างนี้ไหมมันเป็นครับ
เพราะว่าตราบใดที่เราไม่เข้าใจบริบทของตัวเอง
แล้วเราไม่เข้าใจคนอื่นมันก็จะเป็นแบบนี้
มิสแกรนด์ก็คือมิสแกรนด์อย่าได้กลัวนะครับ
เพราะว่าเราเองเราโฟกัส Miss Grand International ตอนนี้เราลำดับสาม
เรากำลังจะทะยานขึ้นไปพอพูดไปก็หาว่าโม้
ขนาดขนาดปกเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ก็จะมาด่ากับผมอีกแล้วเราจะคุยกันด้วยเรื่องเหตุผลอะไร
เพราะว่าคุณไม่เอาเหตุผล คุณจะเอาแต่สาวก แล้วก็ บูลลี่
คุณบอกว่าอย่าบูลลี่แต่คุณบูลลี่มาก
ทุกคำพูดที่ด่ามาคือบูลลี่ล้วนๆนะทำไมคุณไม่เข้าใจล่ะ
แล้วก็ถ้าคุณอยากให้เขาผอม คุณบอกเราไม่ได้หรอกครับ
ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นนะ ถ้าคุณอยาก ให้ของคุณดีขึ้นพัฒนาขึ้น
คนเราอะ คนเราต้องรู้จักแก้ไข นะฮะอย่าพยายาม แก้ตัว
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ติดใจลูกเกดเจอก็คุยเป็นเรื่องปกติ
เออ เรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะว่า สำหรับผมมันมันเป็นเรื่องเล็ก
แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบไม่ใช่เฉพาะเคสของลูกเกดนะ
อย่าทำอย่างนี้กับผมเลยไม่ว่าใครก็แล้วแต่
อาณาจักรนี้เป็นของผม นะฮะจะทำอะไรก็เข้าตามตอกออกตามประตู
ผมไม่เคยกระโดดเข้าไปเกี่ยวข้องกับใคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะมาเกี่ยวข้องกับผมก็ ติดต่อมาให้มันถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดจะพูดจริงๆทนไม่ไหวแล้วฉันอยากมากพูดได้แต่ขอเป็นเรื่องสองคน อย่าถลำมาเป็นเรื่องของเวทีและคุณณวัฒน์มิฉะนั้น การให้เกียรติคนเป็นสิ่งสำคัญ
ไม่ save คนไทย ผมไม่ได้บอกให้ save คนผิดนะครับ
แต่ผมให้ให้เซฟคนไทยก็ในเมื่อมันเห็นหลักฐานทนโทษมันผิดอะไรล่ะครับ
ก็มันก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเริ่ม
แล้วไม่ได้เป็นคนโพสต์แล้วไม่ได้เป็นคนคอมเมนต์
คุณเห็นแล้วคุณคิดไปเองว่าอ้วนคุณตกใจคุณก็ด่าคน
แล้วก็บอกเขาแต่ว่าผมไม่ได้มาย เวทีผมอะ
สมองเขาอาจจะดีใช่ไหมเขาอาจจะฉลาดเขาอาจจะผิวดีเขาอาจจะแบบการศึกษาดี
มันดีหลายอย่างเพราะฉะนั้นอย่าได้วิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น
สถานการณ์แบบนี้จะอยู่กับคุณตลอดไปเพราะฉะนั้นทำใจเถอะครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจนะบริบทของเรา
ผมทำธุรกิจมันต้องต่อสู้แน่นอนครับ

เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็ต้องดูด้วย
ถ้ารูปคาร่ากับรูปฟ้าใสผมว่าไม่เหมาะสมเลย
ก็เป็นระดับสากลด้วยกันทั้งคู่
ของเราคู่ชกคือตรงนั้นไม่ใช่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นทำใจเถอะครับแบบนี้มันจะมาอีกแน่นอน
และไปเวเนซุเอลานี้คุณจะได้เห็นอะไรที่แบบ

ผมชักทงลบเต็มที่
เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่เราตั้งใจมาเพื่อ
ให้คนได้เห็นถึงวิวัฒนาการของการประกวดรุ่นใหม่

นี่คือวิธีการทำธุรกิจแน่นอนนะครับคุณจะโปรโมทดาราของคุณ
ดาราช่องสามดาราช่องเจ็ดคุณจะโปรโมทดาราช่องเจ็ดแล้วคุณต้องไปเกรงใจช่องสามเหรอครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติคุณก็ต้องคิดว่าเวียสุกลวัฒน์ต้องดีที่สุด
คุณจะไปคิดว่าณเดชน์เหรอครับถ้าเวียกับณเดชน์มาเอารูปคู่กัน
คุณจะต้องออกมาขอโทษช่องสามเหรอครับ มันไม่ใช่ยังไม่ใช่อย่าตามใจตัวเองเกินไป
ต้องเข้าใจนะครับจากนี้เป็นต้นไปแบบนี้มันจะเกิดขึ้น
คนไทยยังไงผมก็รักแล้วผมก็ขอให้ได้มงที่สามเร็วนะครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับผมผมก็
คือผมไม่ได้สร้าง รู้ไหมว่ามันจะวนเวียนมาหาอยู่เรื่อย
ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับแบ่งให้ออก
ถ้าเป็นคนไทยผม save คนไทย ผม happy กับฟ้าใส
ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วถูกไหมฮะคุณชาน่า
ผมขอแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วยฟ้าใสก็ผมก็อวยพรให้ได้มงที่
อันนี้คือเรื่องของคนไทย ผม happy แต่เรื่องอินเตอร์ปล่อยมันเถอะครับ
เพราะว่าเรากำลังแสดงอีกบทบาทหนึ่งของคนไทยในระดับอินเตอร์
เพราะฉะนั้นจงเข้าใจเรื่องให้มันต่างกัน เรื่องนี้ก็จะเข้าใจได้
ถ้าทนไม่ได้ ยังไงมันก็เกิดขึ้นอีกครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป